สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
แต่เราจะได้ดูนะวันที่ สิบแปด ได้ไหมคะ เพราะว่าทางโรงเรียนสามารถบันทึกเก็บไว้ได้เลยนะวันนี้
ให้เขาให้เขาดึงข้อมูลไว้ก่อน หรือถ้าไม่สะดวกใจก็ให้ตำรวจไว้ก่อนก็ได้ ให้ทางตำรวจ ใช่ ใช่ค่ะ คือแต่ว่าเราจะไม่รันไป
เรื่อยๆจนไม่เหลือวันที่เราต้องการที่จะดูแล้วอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยว จะเรียนให้ ผู้เสียทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะนะคะ เราจะ ไม่ดู หลังวัน วันที่ยี่สิบสาม ครับ
ตอนนี้ขวัญเสียทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องสู้ เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน นะคะ
พูดคุยแล้วค่ะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าพรุ่งนี้นะคะคุณแม่
เดี๋ยวยังไงทางเราเนี่ยจะมาแถลงข่าวให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ตามที่จดหมายที่ออกไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนน่าจะเข้าช่วงเวลารายการสดนะคะ
เป็นการนั่งแถลงข่าวของทางโรงเรียนนะคะก็นั่งแถลงกันทั้งหมดห้าท่านนะคะ
สาระสำคัญก็คือว่าในส่วนของคลิปที่เป็นข่าวครั้งแรกเลยก็คือของน้องอนุบาลหนึ่งเนี่ยนะคะ
คือครูไม่ว่าจะเป็นครูจุ๋มเรียกครูจุ๋มเนี่ยแต่คือเป็นครูผู้ช่วยนะคะ
ซึ่งหมายความว่าเธอจบมหกนะคะไม่ได้มีไปประกอบวิชาชีพอันนี้
อันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้มีหน้าที่สอนนะคะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วคนอื่นที่อยู่ในห้องโดยเฉพาะครูซึ่งเป็นครูของห้องนั้นก็คือลาออกแล้วเรียบร้อยนะคะครูจุ๋มให้ออกแล้วเรียบร้อย
แต่ว่าการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากมายค่ะ
แต่ถือว่าเป็นการรับทราบว่าเกิดเหตุจริงขอโทษผู้ปกครองทุกคนแล้วก็ขอโอกาสในการปรับเปลี่ยน
แม้กระทั่งจะมีการปรับเปลี่ยนระดับบริหารของโรงเรียนแผนกอนุบาลนะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ที่แถลงข่าวประมาณสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาจะเป็นการแถลงข่าวค่อนข้างกระชับค่ะ
กระชับมากส่วนใหญ่แล้วเป็นการขอโทษขอโอกาสขอเวลา
เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเขาจะมีการลงทะเบียนให้ผู้ปกครองไปไปพูดคุยกันกับฝ่ายบริหารของโรงเรียนนะคะ
ถึงเหตุการณ์เรื่องนี้ตอนเที่ยงลงทะเบียนสิบเอ็ดคุยกันตอนเที่ยงไม่มีการแถลงข่าวนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ให้นักข่าวเข้าไปด้วยแถลงข่าวคือเมื่อสักครู่นี้แล้วก็จบแล้ว
ภาพตอนต้นรายการเมื่อสักครู่นี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ของวันนี้ช่วงเช้านะคะที่มีการคุยกัน
ซึ่งในส่วนของการเข้ามาจัดการแม้กระทั่งแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้จะไม่ใช่มีเฉพาะโรงเรียนกับผู้ปกครองนะคะ
แม้กระทั่งศึกษาธิการจังหวัดนนทบุรีเองนะคะหรือว่าส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเอกชน
แล้วก็กระทรวงศึกษาธิการจะมีส่วนในการเข้ามาจัดการเรื่องนี้ตรวจสอบมาตรฐานแล้วก็แม้กระทั่งจะมีการนัดพบตรวจสอบพูดคุยกันทุกๆสิ้นเดือนก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องอนุบาลหนึ่งลามไปหมดทั้งโรงเรียนแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไม่แน่ใจวิธีการบริหารแล้วก็การจัดการระบบตรวจสอบครูครูผู้ช่วยของโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเข้าไปเก็บฮาร์ดดิสต์สำหรับกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นอกเหนือจากนี้จะยังต้องมีการสอบจากน้องๆซึ่งเป็นเด็กเล็กอีก
แต่ว่าตำรวจสอบเองไม่ได้ต้องมีสหวิชาชีพเข้าไปนั่งประกบด้วย
ก็เลยจะใช้เวลาพอสมควรตามข่าวคือว่าเตรียมออกหมายเรียก ครูจุ๋มแล้วนะคะ
เรียนเรียกตามที่พ่อแม่เรียกนะคะครูจุ๋มครูจุ๋มแต่ว่าคำชี้แจงก็คือว่า
ไม่ได้มีหน้าที่เป็นครูซึ่งเป็นผู้สอนนะคะ
แต่ว่าจะมาจัดแจงสิ่งต่างเพื่อเป็นการช่วยครูอีกที
วันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับดิฉันในรายการเป็นผู้ปกครองทั้งหมดนะคะ
รวดเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมท่านแรกค่ะคุณแม่เป็นผู้ปกครองของน้องป
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับครูจุ๋มแต่ว่าคุณแม่น่าจะเป็นคนเผชิญเหตุจากโรงเรียนนี้ก่อนนะคะ
อันนี้ลูกเนี่ยโดนทำโทษจากครูที่สอนดนตรีในห้องของเด็กป๒
คุณแม่จิรภาแสงสุวรรณถัดมาค่ะคุณแม่ซึ่ง เป็นคุณแม่ของน้องอนุบาลหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในในคลิปเกิดเหตุแล้วก็แน่นอนสะเทือนใจมากนะคะก็คือคุณแม่วราพรโพมงคล
ต่อมาค่ะเป็นคุณพ่ออีกหนึ่งคนนะคะคุณพ่อมินนะคะขอใช้ชื่อนี้นะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านคือคุณพ่อแมนสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าอยากให้พูดถึงชื่อลูกหรือเปล่าเราเอาเท่านี้ก็ได้นะคะ
ในส่วนในส่วนของการใช้ภาพประกอบเราจะไม่ได้มีภาพประกอบในจังหวะ
ที่เห็นเด็กโดนทำร้ายนะคะจะเป็นบรรยากาศทั่วไป
มาตอนนี้เบื้องต้นก่อนค่ะถามทีละท่านเมื่อสักครู่นี้
ได้ชมการแถลงข่าวนะคะและดิฉันไม่แน่ใจว่า
คุณจิรภาก่อนคุณแม่พรุ่งนี้คุณแม่ต้องไปไหม

ผู้ปกครองทราบอยู่แล้วว่าพรุ่งนี้จะมีนัดกันถูกไหมคะ

คือเริ่มจากผู้ครองเนี่ยนัดกันที่จะไปกันอยู่แล้ว

ไม่ใช่ครับในเคสของผมเนี่ยนะครับ
ผมได้เข้าไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าทีนึงแล้วนะครับ
แล้วทางโรงเรียนเนี่ยได้แจ้งว่า
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าจะมาแถลงอีกทีหนึ่งครับ
ตั้งแต่เคสของพวกผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าแล้ว

คือการนัดผู้ปกครองของทุกชั้นเรียน ใช่ค่ะ

เขานัดเป็นรอบๆคะว่าน้องอนุบาลหนึ่งพี่ปหนึ่งเขานัดยังไงคะคุณแม่ก่อน เขาเขาเขาไม่ได้นัดนะคะแต่เราทราบข่าวว่าเขาจะนัดกลุ่มของอนุบาลไปพ่อแม่หลายๆคนที่ประสบเหตุนะคะ
เขาก็เลยจะไปฟังด้วย ว่าว่าจะแถลงอะไรบ้างว่าจะมีแนวทางอะไรยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้เอาเฉพาะการรวมตัวกันที่ฉันต้องถามทั้งสามท่านก่อน
เพราะว่าเป็นห้องที่ออกมาเป็นข่าวเลยนะคะ
เรียนถามคุณแม่ก่อนคุณแม่วราพรค่ะ
เอาจนถึงตอนนี้เอาสภาพจิตใจลูกก่อน
น้องรู้ไหมว่ามันมีเรื่องอะไรกันทำไมหนูไม่ได้ไปโรงเรียนคะ
ตอนนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงครูเป็นยังไงทราบเรื่องไหมคะ
เขาก็ไม่รู้อะค่ะแต่เขาไม่อยากไปโรงเรียน

ใช่ค่ะแล้วช่วงนี้ก็มี อารมณ์แปลก อาการแปลก
แล้วตอนนอนนี่นะคะก็เพ้อร้องไห้พูดว่าอย่าอย่าอย่า
การระบายสีก็คือเปลี่ยนไป เขาชอบระบายสีชอบเขียนชอบอะไรอย่างเงี้ย
เด็กกำลังฝึกใช่ไหมคะเขาขีดแบบเนี้ยค่ะปืดปืดปืดปืดปืด ระบายสีอะค่ะ เหมือน
เหมือนเขา ใช่ค่ะเพราะปกติเราสอนเขาอะอาทิตย์ที่สามเนี่ย ใส่อารมณ์
คือเขาระบายสีแบบใจเย็นแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้คือเขาระบายออก
เดี๋ยวนี้เขาระบายแบบใส่อารมณ์แบบปืดปืดปืด เราก็แบบเอ้ย ลูกเป็นอะไร
อะไรอย่างเงี้สองอาทิตย์นี้แปลกแปลกอืมถ้าเอาตามข่าวเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ เอ่อตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
เลยหรือว่าก่อนหน้าที่จะมีภาพบันทึกออกมาเป็นข่าวอีกคะที่ลูกพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือประมาณสองอาทิตย์เนี่ยค่ะ
แล้วลูกก็มาบอกว่าแม่หนูตกชะโคก ตกชะโคกเราก็บอก เอ้าทำไมอะครูไม่พาไปเหรอทำไมถึงตกชะโครกเขาก็ไม่พูดต่อ
เราก็เลยไม่รู้ แต่แล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นอีกก็ แม่แม่เขาพูดเองนะแม่แม่ ครูจุ๋มมาดุ เอาดุยังไงล่ะลูกเขาดุหนูเหรอเขาทำอะไรหนูหรือเปล่า
เปล่าค่ะเขา ดุเพื่อนผู้ชาย แล้วเขาทำอะไรหนูไหม ยะไม่ค่ะตอนนั้นน่ะยังประมาณสองสามอาทิตย์อะค่ะ ค่ะ
แล้วตอนที่ตอนที่ตัวตัวเขาเองโดนครูจุ๋มทำร้ายนี่เขามาเล่าให้คุณแม่ฟังไหม

แล้วเขาพูดถึงเหตุการณ์นั้นไหมคะว่าเขาโดนอะไรบ้าง
ถามคือเราดูคลิปแล้วเราเราถามเลย ว่าเมื่อวานนี้มีอะไรเกิดขึ้นไหมลูกหนูโดนครูจุ๋มทำอะไรไหม
เขาก็บอกว่าอ๋อทำแบบนี้ อืม แบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้

ยังไม่เขียวแดงแดงอืม
แล้วก็ไปไปตรวจที่โรงพยาบาลมาแล้วคือ เราไม่รู้
แต่หมอเขาบอกว่าหัว ตรงสมองในบวม

ที่เราไปไปสถานีตำรวจกันเนอะ แล้ว หลังจาก

ให้ใบมาไปตรวจที่โรงพยาบาล

ของคุณแม่ถ้าเอาตามเอกสารโรงพยาบาลคือยังไงคะ
คือเหมือนเหมือนหัวโนหรือว่ามีผลถึงสมองไหม
หรือเป็นแค่กระดูกเขา กระโหลกเขา ก็ คือ สอง
สองข้างไม่เท่ากันก็คือเขาบอกมันบวมขึ้นมา

แล้วแล้วตัวตัวน้องเองบ่นเจ็บด้านด้านที่เขาบวมเป็นพิเศษ
ถามเขาว่าหนูเจ็บตรงไหนไหมเขาบอกเจ็บตรงนี้
ทีนี้เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ
มาที่คุณคุณพ่อก่อนค่ะคุณแมนค่ะ

หรือว่าก็รู้วันนั้นเหมือนกันหมดเลยตอนเห็นภาพ
เคสของผมเนี่ยครับผมเพิ่งรู้วันนั้นนะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมเคยอาบน้ำให้เขานะครับ
เขาบอกว่าพ่อเจ็บผมถามว่าอ้าวไปทำอะไรมาครับ
เขาบอกว่าเชื่อทำเชื่อตีนะครับ
ครั้งนั้นตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรคง
อาจจะเป็นประมาณว่าลูกผมก็เป็นคนที่แบบชอบกอดนะครับ
เขาอาจจะแบบไปวิ่งกอดเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วเชอร์อาจจะมาแยก
แล้วก็มือไปโดนหรือเปล่าก็เลยมาฟ้องอะไรอย่างนั้นนะครับ
เราก็ไม่ได้เอกใจเพราะเราคิดว่าคนเป็นครูนะไม่น่าทำนักเรียนขนาดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
เราก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะครับมีผู้ปกครองเขาก็ ไปขอดูกล้องวงจรปิดนะครับ
การขึ้นมาก็คือมีการคุยว่าลูกเขาโดนทุบหลัง นะครับ เราก็เลยเขาคุยในกลุ่มผู้ปกครองนะครับเราก็โดนทุบหลัง
ขอดูกล้องวงจรปิด นะครับ อืมค่ะ คุณคุณพ่อขอแทรกนิดเดียวตอนที่เขาบอกเจ็บเนี่ยคือคุณพ่อไปโดนส่วนไหนของร่างกายเขา แล้วมันมีรอยไหมเรามีรอยให้ตาแบบ อ่าหลังตรงนี้ครับ
มองเห็นเองไหมคะ ไม่มามันก็ขึ้นเป็น มันไม่มีเป็นรอยชัดเจน
มันก็เหมือนเป็นแดงนิดนะครับเหมือนก็โดนตีมา
แต่เราก็ไม่เข้าใจคือลูกเราอะครับคือโดนนิดเดียวมันก็ขึ้นแล้วนะครับ
เราก็อาจจะเป็นว่า ไม่ได้เอกใจ ไม่ได้เอกใจ
เขาอาจจะเพิ่งไปโดนอะไรมาหรือเพื่อนเล่นกันแล้วไปโดนอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็คิดเป็นประมาณนั้นนะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นก็มีแผลมาเรื่อยครับมีแผลช้ำบ้าง
มีแผล โดนหยิกจนหนังหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่
เราก็เข้าใจว่าเด็กเล่นกันแล้วเด็กเล็บคมอะไรอย่างนี้ครับ
อาจจะไปไปหยิกอย่างเงี้ยแล้วก็ติดประมาณเป็นแผลมาอะไรอย่างเง

แล้วก่อนอันนี้มีมีแบบบทสนทนาถามถามกันพ่อแม่ลูกไหมคะ

เด็กเขาพูดขึ้นมาเองไหมคะว่าเขาโดนอะไรบ้างที่โรงเรียน
คือลูกผมเนี่ยครับยังไม่สามารถเล่าเรื่องได้นะครับ
คือก็ยังไม่ยังพูดเป็นประโยคไม่ได้ยังเล่าเรื่องไม่ได้
เขาก็จะไม่สามารถฟ้องเราได้อย่างนี้ครับ
แล้วลูกผมก็จะเป็นคนที่แบบไม่ร้องไห้ไม่ขี้แงไม่ฟ้องด้วย
ถ้าเราไม่ไปโดนหลังวันนั้นเขาก็จะเราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาเจ็บ
ค่ะซึ่งหลังจากที่ได้เห็น
คือทุกคนพอไปเห็นกล้องวงจรปิดพร้อมแน่นอนคือเราเห็นบรรยากาศแล้วนะคะ
มันมันเดือดดานแค่ไหนเรียนพอจะนึกออกนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยพอรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนไหน
มันค่อยไล่เรียงมาคุณพ่อได้กลับไปถามเจ้าตัวอีกครั้งไหม
เดี๋ยวครูเคยทำอะไรหนูบ้างลูกเอ๊ะเคยทำเนี่ยคือกลับไปไล่ถามเขาไหมคะ
ก็มีครับก็กลับไปถามว่า เธอทำอะไรบ้างไหมเขาก็ไม่ตอบคือ
เคยมีเอารูปของครูทั้งสามคนนะครับที่เป็นครูประจำชั้นไปเขาดูนะครับ
ถามว่าคนนี้ชื่ออะไรชื่อเปิ้ล
คนนี้ชื่อชื่ออะไรมาวิน
แล้วคนนี้ชื่ออะไรโน่โน่ไม่พูดไม่พูดแล้วก็ไปแอบหลังแม่เขา
ก็หมายถึงครูจุ๋มเหรอใช่ครับ
เขาบอกโน่โน่ไม่พูดไม่พูด
มีอาการมีอาการลักษณะอื่นบ้างไหมคะเช่นไม่อยากไปโรงเรียนนอนภาวะละเมอ
มีนอนภาวะครับมีนอนภาวะตื่นมาแบบละเมอครับละเมอ
ภาวะขึ้นมาแล้วร้องไห้แล้วบอก พอพออย่าทำอย่าทำพอ
เป็นอาการที่มันผิดปกติแบบนี้มานานหรือยังคุณพ่อ
ไม่เคยเป็นครับคลิปวิดีโออ่าก่อนหน้าที่จะเห็นคลิปวิดีโอประมาณสองอาทิตย์
อืมค่ะ คุณพ่อค่ะคุณมินค่ะ ของคุณพ่อยังไงบ้างครับผม
เริ่มจากสังเกตจากอะไรมาก่อนบ้างไหมคะ ของน้องเนี่ยก็คือ
เป็นเคสที่คล้ายกันหมดครับแต่ว่าของของน้อง
ผมเพิ่งเพิ่งมีคลิปของน้องเนี่ยหลังจากห้าท่านแรกที่ที่
คลิปเพิ่งปล่อยออกมาใช่ไหม ที่ที่ผู้ปกครองไปไปได้คลิปมา แล้วทีนี้ ค่ะ
วันที่ที่วันที่ยี่สิบสี่ที่ที่ไปรวมตัวกันเนี่ย ของคุณพ่อมีแต่มี ค่ะ
คุณพ่อท่านคุณแม่ท่านอื่นเขาบอกว่า คุณพ่อน้องเทมใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ยทำใจนิดนึงนะครับคุณของน้องจะโดนเยอะ
โดนโดนบ่อยอะไรเยอะฮะ คือคุณพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นอะ
เห็น แล้วเห็นของลูกเราแล้วใช่ ไหมคะ คือเขา ที่ชุดแรกที่เข้าไป ดู คลิปเนี่ย ชุดแรกที่ เข้าไปดู
แต่ว่าก็คือไม่ได้ไม่ได้ดูทั้งหมดอะคือคือ ดูแค่วันที่ยี่สิบสาม ดูกันรีบ
เฉพาะวันที่ยี่สิบสามวันเดียวเนี่ยโดนไปห้าคนแล้วห้าหกคนแล้ว ครับ
ทีนี้แล้วก็ของน้องเทมก็มีอยู่ในนั้นแต่ว่าก็ไม่หนักมาก
ของวันที่ยี่สิบสามพอได้คลิปมา ได้ไฟล์ได้ไฟล์มาทั้งหมดวันที่
พอได้ไฟล์มาวันที่ยี่สิบห้า ไปไล่ไล่ดูย้อนหลังใช่ไหม
ช่วยกันไล่ดูในกลุ่มเนี่ยก็คืนนั้นก็ทั้งหมดอะ
เกือบไม่ได้นอนกันมั้งครับก็ดูก็ได้มาของน้องเทมย้อนไป
ตั้งแต่วันที่สิบหกโดนสิบเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ยโดนค่อนข้างหนัก
เพราะว่าตอนเย็นจำได้ลูกเป็นไข้เป็นไข้ตัวร้อน
ก็เลยวันที่สิบแปดไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยไม่โดนแค่วันที่สิบแปดที่ไม่ได้ไปโรงเรียน
สิบเก้า ยี่สิบก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
วันที่ยี่สิบเอ็ดก็โดนอีกยี่สิบสองก็โดนยี่สิบสามจนมาถึง
ยี่สิบสาม โดนทุกวันครับโดนหนักหนักสุด นี่โดนทุกวันนะครับ ส่วนในในใน
ในภาพที่บันทึกมัน มันพอบอกได้ไหมคะว่าส่วนใหญ่เด็กทำอะไรหรืออยู่ระหว่างไหน ไม่
ทำไมทำไมถึงโดนโดนทุกวันทำไมถึง
เห็นเด็กนั่งเล่นอย่างเงี้ยเหมือนเขาไป ขีดโต๊ะโต๊ะหรือ เปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ฟัง จากพ่อแม่
พ่อของท่านอื่นที่ลูกเขาสื่อสารได้แล้วนะครับเขาบอกว่า
หนูทำอะไรคะเขาบอกอ่าหนูเขียนหนังสือออกนอกเส้น
ก็บิดหูจนเด็ก ยกขึ้นนะฮะบิดยกขึ้นแล้วยกเด็ก
มาจากเก้าอี้จากโต๊ะครับ
ลากเข้าไปห้องน้ำสักประมาณไม่ถึงนาทีก็เด็กก็ เดินวิ่ง ออกมากลับมาที่ที่เก้าอี้
แล้วก็ ต่อจาก เหตุการณ์นี้ก็ เขาเดินไปที่มุมมุมโต๊ะอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็เดินกลับมาก็เอายาน้ำยาดมมา มามาเหยาะใส่หน้า ป้ายหน้า
ซึ่ง โอ้พฤติกรรมที่
คุณพ่อคุณแม่เล่าเท่าที่อยากจะพูดก็ได้นะคะ
คือบางทีพอมันพูดแล้วมันก็ย้ำซ้ำเดิมนะคะ
คือที่จะถามคือว่าคือแน่นอนคือการดูแลเด็กเล็กไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่ว่าแต่ว่าคนที่จะมาทำงานคือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องเจอภาวะแบบไหน
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันนะคะคือดูแลเด็กไม่ง่าย
แต่คนที่จะมาทำงานรู้ว่างานตัวเองเป็นแบบไหน
ทีนี้มันมันมีอะไรบอกเหตุนอกเหนือจากที่เราเห็นจากคลิปวีดีโอย้อนหลังไหมคะคุณพ่อ

ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็คือเห็นแค่รอยรอยช้ำซึ่งตอนนี้ก็ยังยังมีรอยช้ำอยู่ยังไม่หาย
แต่ว่าด้วยความที่ก็เหมือนกันนะครับเด็กผู้ชาย

ก็คือคือพฤติกรรมเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเอ่อ
บอกว่าฉี่เขาก็จะฉี่แล้วก็อาบน้ำ
เด้งเด้งตัวขึ้นบิดตัวไม่นั่ง

พอเอายกไป อุ้มไปวาง
ถ่าย ถ่ายแล้วโดนครูจุ๋มลากไปเอาไปตีในห้องน้ำ เหมือนเด็กทุกคนอะไม่กล้าเข้าห้องน้ำ
คิดว่าต้องโดนอะไรในห้องน้ำแน่นอนเพราะลูกอะ
แฟนไปรับอะปวดฉี่ในรถตลอด
แล้วการฉี่ก็เปลี่ยนไปอยู่อยู่อั้นฉี่ยืนฉี่ลาดเฉยเลย
ปกติคือก็จะบอกหรือไม่ก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปเอง
แต่อันนี้คือฉี่ลาดไปร้านอาหารก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำร้องไม่รู้เป็นอะไร
เด็กกลัวห้องน้ำไปเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่อาการจะคล้ายๆกันหมด
คุณพ่อเป็นไหม อ่าของผมไม่เป็น ครับเท่าที่ผมสังเกตนะครับ
คือถ้าเด็กทำผิดเนี่ยอย่างลูกผมเนี่ยจะโดนออกไปยืน ที่ริม เขาเรียกอะไรริมกำแพง ค่ะ
ลูกผมไม่ร้อง ก็จะถูกยืนอยู่กำแพงสิบนาทีสิบห้านาที
แต่ถ้าที่ผมสังเกตนะครับถ้าเด็กคนไหนร้องเขาจะเอาเข้าห้องน้ำ
ไปขังในห้องน้ำเหมือนให้หยุดขังหรือเปล่าไม่รู้แต่คือให้อยู่ในห้องน้ำ
เห็นว่าเดินไปเข้าลากไปเข้าห้องน้ำแล้วก็อยู่ในนั้นนะครับ
ทีนี้คืออันนี้คือเหตุการณ์ร่วมนะคะทีนี้ถ้ายังขอย้อนกลับไปพี่ปสอง
คือตอนนี้ที่เราคุยกันเรื่องของครูจุ๋มแล้วก็อาจจะมีครูอีกสามคน
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุโดยใช้คลิปวิดีโอที่โรงเรียนบันทึกไว้เป็นหลักนะคะ
แต่จริงแล้วของคุณจิรภาคุณแม่เนี่ยของของพี่ปสองเนี่ยนะคะ

ยังค่ะเขาแจ้งว่าที่ที่ห้องไม่มีไม่มีวงจรปิด

ใช่แต่เขาก็เขาก็หลังจากที่โรงเรียนมาไก่เกลี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าทางโรงเรียนทำเรื่องเบิกกล้องวงจรปิดแล้วนะแม่
จะเริ่มติดให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้เราพยายามทำมาตรฐานให้มันดีขึ้นค่ะ
จะไม่ให้มีตีเด็กแล้วอะไรอย่างนี้จะดูแลบุคลากรอย่างดีคัดเลือกอย่างดี
ของคุณแม่เนี่ยที่เขายอมติดให้จากที่คุณแม่ไปพูด

ใช่ค่ะแล้วคุณแม่เลยขอเพราะฉะนั้นมันปฏิเสธไม่ได้
ก็ลูกฉันโดนแล้ว ติดก็คือเขาก็เลยติดถูกไหมคะ ใช่ค่ะ

ทีนี้คุณแม่เล่าของลูกคุณแม่ให้ฟังหน่อยพี่ป

ของห้องลูกสาวเนี่ยคือเป็นวิชาดนตรี
แล้วที่ฟังจากลูกมาเล่าที่หลังจากผู้ปกครองท่านอื่น
คือว่าเด็กคุยกันเขาก็เลยทำโทษด้วยการที่ตีทั้งห้อง
แต่แต่ลูกของแม่เนี่ยคือคือไปห้องน้ำ กลับมาก็คือโดนด้วย
เขาบอกเขาโดนทิเชอร์ตีถามว่าโดนเรื่องอะไรเขาบอกว่าลูกไม่รู้
เพราะว่าทิเชอร์ตีทั้งห้องบอกต้องทำโทษทั้งห้อง
เราก็เลยตอนนั้นเราก็ไม่เป็นไรโดนก็โดนแล้วก็ขึ้นรถมา
พอขึ้นรถเขาบอกว่าแม่แต่ teacher ใช้ไม้กวาดตีนะ
เราก็เลยเฮ้ยทำไมต้องใช้ไม้กวาดตีกันด้วย
เราก็เลยถามเขาให้แน่ใจว่าไม้กวาดแน่เหรอแน่ใจนะว่ามันคือไม้กวาด
เขาบอกว่าตอนที่เขามาโดนมันไม่มีปลายด้ามไม่มีแล้วเหลือแต่ด้าม
แต่ด้ามคือเป็นด้ามสีฟ้าเหมือนไม้กวาดที่บ้านเรา
เราก็เลยแบบเอ๊ะงั้นเดี๋ยวเราค่อยถามครูก่อนดีกว่า

สรุปว่าในไลน์กลุ่มเนี่ยก็พิมพ์กันมาเต็มเลยว่า
โดนตีด้วยไม้กวาดกันทุกคน
ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นทางโรงเรียนก็ยอมรับถูกไหมคะ
เพราะว่าข่าวก็บอกว่าคือพอยอมรับแล้วก็แบบเหมือนกับไม่ต้องการให้เป็นข่าว
ก็มีการชดเชยเยียวยากันไปใช่ไหมคุณแม่

เอ่อตอนนี้เนี่ยก็ผู้ปกครองประมาณเจ็ดท่านไปแจ้งความค่ะ

แต่ว่าครูเขาก็โรงเรียนเขาก็ไล่ครูออก

คุณผู้ชมค่ะคือเดี๋ยวเราขอพักสักครู่

แล้วจริงมันบันทึกไว้มันกลับไปถึงเท่าไหร่คะ

กล้องวงจรปิดเนี่ยฮาร์ดดิสเนี่ยเล็กมากเก็บได้แค่เจ็ดวัน

เพราะฉะนั้นแปลว่าคือจะสุดแค่นี้เท่าที่มีออกมาตอนนี้

คือสุดแค่วันที่สิบหกคุณพ่อ
เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือวิธีปฏิบัติต่อการทำโทษเด็ก

แต่ทีนี้มันก็มีกฎหมายครอบเอาไว้ว่าเขา
เมื่อทำผิดแล้วต้องการสั่งสอน

เราพูดในกรณีทำต่อเด็กนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะการแถลงข่าวที่เพิ่งจะผ่านไป

แล้วก็จากครูซึ่งอยู่ประจำที่โรงเรียนนั้นนะคะ

คิดว่าคงจะพูดอะไรได้สะดวกกว่านี้เยอะนะคะ
ทีนี้ในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ฉันไม่มีก็ไม่ควรจะพูดเยอะนะคะเอา

หรือว่าอะไรที่เป็นผลจากการโดนทำโทษ

วันที่กลับไปบ้านวันแรกเนี่ย

เพราะว่ากลัวจะไปเจอทิเชอร์คนนี้

ก็แม่ก็บอกว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นทิเชอร์คนไหนค่ะ

มีพฤติกรรมการแสดงออกที่เปลี่ยนไปด้วยไหมคะแม่
ไม่ค่ะคือที่ของกับของน้องเนี่ยเขาโตหน่อยนะ

ครูที่ตีเขาเนี่ยแค่คนเดียว
แต่ทิเชอร์ประจำชั้นก็ยังรักเขาอยู่

ลูกคุณแม่นี่เพิ่งมาเจอเหตุการณ์ตอนปสองนี่ใช่ไหมคะ

ตั้งแต่อนุบาลโตมาจนถึงปสองยังไม่มีเหตุการณ์ขนาดนี้ใช่ไหมคะ?
ไม่มีแต่ว่าอย่างเช่นว่าเขาก็จะเล่าว่า

เพื่อนไม่เขียนหนังสือแล้วลูกโดนไหมคะ

แล้วเขาก็จะบอกว่าวันนี้เพื่อนคนนี้
โดเนเชอร์เดินมา หยิกแขน
ทำไมถึงหยิกอะอ่านหนังสือไม่ได้
แล้วลูกโดนไหมลูกอ่านได้ลูกไม่โดน

คือเขาก็เห็นแหละว่าเขา ค่ะ ก็เห็น
ส่วนคุณแม่ค่ะคุณวราพรลูกเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็มีอารมณ์โมโหร้ายขึ้นฉุนเฉียวขึ้น
ทำกับที่บ้านเหรอหมายถึงว่าคือเกิดขึ้นที่บ้านใช่ไหม
ใช่คือเขาง้างมือแล้วก็เหมือนจะตีเราค่ะ

เราก็แบบพฤติกรรมเขาแบบแย่ลงคือแบบเลวร้าย
ที่แบบเราไม่คิดว่ามันเด็กอายุแค่สามขวบห้าเดือนจะทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
ซึ่งปกติก่อนหน้านั้นเขาเขาจะไม่ เขาเป็นคน ล่าเริงอะค่ะ
นุกสนานคือแบบเข้าได้กับทุกคน
คือเวลาโกรธงอแงก็จะไม่ได้มีลักษณะการแสดงออกแบบนี้มาก่อนใช่ไหม
ใช่เขาจะไม่ไม่ตอบโต้คือจะไม่ทำร้ายเราแล้วเขาเขาจะบอกว่า
หนูขอโทษนะแม่หนูขอโทษแต่อันนี้ เปลี่ยนไปเลยชัดเจนสองอาทิตย์เนี่ยค่ะ
สองอาทิตย์หลังของการกลัวห้องน้ำเนี่ยก็ยังเป็นอยู่เหรอคะแม่
คือเขาอั้นฉี่แต่ว่าคือบ้านกับห้องน้ำอะมันก็ไม่ไกลเขาก็เข้าได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาจะอั้นค่ะบางเวลาอืมค่ะของคุณพ่อล่ะ ของผมก็จะมีพฤติกรรมปลาของ
แล้วก็ตะคอกครับอย่างเช่นว่าปลาของไปแล้วบอกเก็บเก็บอย่างนี้ครับ
พูดกับใคร พูดผม โยนของไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เก็บเก็บ
แล้วผมก็บอกเฮ้ยทำไมอย่างนี้ไม่ดีนะไม่ดีนะ
คือเอาง่ายครับภาพที่วันนั้นน้องหมิงหมิงทุกคนใช่ไหมที่โยนของไปแล้วสั่งให้ไปเก็บ
คือท่านั้นเลย ยืนเท้าสะเอวแล้วบอกเก็บเก็บเก็บอย่างเงี้ยครับ
ลูกก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะครับวันเขาโยนสีมาสองสามรอบแล้วแล้วเออ
คือพฤติกรรมปลาของไม่เคยมีนะครับอ่าเนี่ยเพิ่งมีปลาของแล้วสั่งให้เราไปเก็บ
เอากระดาษมาแล้วก็ปากกามาให้ผมแล้วบอกชี้เขียนเขียนแล้วก็ทำมืออย่างเงี้ย
ไม่เขียนตีอะไรอย่างเงี้ยอืมครับคือบุคคลอย่างนี้นะคะคือฟังจากที่คุณพ่อเล่าตอนแรก
เล่าตอนนี้คือ คงเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดมากว่าเขาเหมือนเด็กคนละคน
อย่างเงี้เหรอคุณพ่อ ครับคืออ่าการเล่นแรงเนี่ยครับเขาอ่า
ตอนเด็กก็เป็นเขาเรียกพัฒนาการของเด็กอยู่ใช่ไหมมันจะมีช่วงหนึ่ง
แต่ของลูกผมเนี่ยหายไปแล้วตอนเนอร์เซอรี่ ค่ะ ไม่เป็นแล้ว ค่ะ และพอมาเรียนอนุบาลเนี่ย
กลับมาใหม่ แต่ว่าคือสมัยก่อนเขาเหมือนเขาเขาจะไม่รู้น้ำหนักตัวเองว่าเขาเล่นอะไร
ใช่ไหมครับแต่ตอนหลังเขาเขาเริ่มเล่นได้ แต่อาการปลาของเนี่ยเพิ่งมา
อาการที่ตะคอกใส่อย่างเงี้ยชี้นิ้วสั่งอาการสั่งเนี่ยเพิ่งมาตอนอนุบาล
ซึ่งเหมือนเลยเนอะกับของคุณแม่เนอะ คือวันนั้นที่ผมเห็นคลิปนะครับที่น้องหมิงหมิงโดนอะ
โอ้โหภาพมันภาพลูกผมมาใช่เลยคือยืนทัศเอลชี้เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ
ไม่ใช่เสียงของผมนะเสียงตะคอกอะครับเก็บ อ่าเอาปากกามาอย่างเงี้ย
เขียนเขียนเขียนชี้อย่างเงี้ยเขียนเขียน พอผมเขียนปุ๊บบอกเก่งมาก
ถ้าไม่เขียนก็ ยกมืออย่างเงี้ยจะตี คือพฤติกรรมใช่เลยครับจะชี้
การชี้นิ้วเนี่ยเรื่องของการชี้นิ้วเนี่ยชัดเจนสมัยก่อนเขาไม่เคย
ทุกวันนี้ชี้นิ้ว สั่งออกคำสั่งนะครับ แล้วของคุณพ่อล่ะลูกเป็นไงบ้างคะ
ของคุณพ่อก็จะมีกลัว ออกข้างนอกออกนอกบ้านออกนอกบ้านจะ คือถ้า
ถ้าออกมาคือจากหมู่บ้านกว่าจะถึงทางที่สมมุติว่าจะพาไปที่อื่นที่ไม่ใช่โรงเรียนเนี่ย
กว่าจะถึงทางแยกเนี่ยเขาก็จะระแวงเขาจะดูโอ๊ะโอ๊ะ
เขาจะโน่โน่โน่พอยิ่งไปทางที่จะไปทางที่จะไปโรงเรียนนะครับ
คือเขาก็จะโน่โน่โน่ตลอดเอ่อสังเกตขนาดเมื่อวาน เมื่อวานเอ่อ
มาตรวจร่างกายที่ที่โรงพยาบาลปะเก็ตซึ่งมันมันยูเทิร์นก่อนถึงโรงเรียนนะฮะ
ค่ะ เขาร้องใหญ่เลยเขาร้องเขาเขาเขาจะไม่ไปมุดไปอยู่ใต้คอนโทรลรถฝั่งฝั่งคนนั่งอะฮะ
คือเขาร้องไม่ไปอย่างเดียวไม่ไปโนโนโนอย่างเดียวไม่อยากไปคือออกไปไม่อยากออกไปไหนอะ
แต่อยากอยากไปแต่ว่าไม่ถ้าถ้าไปทางที่ที่ไปโรงเรียนเขาจะไม่ไม่ไม่อยากไปไม่เอา ค่ะ
กลัวคนจากจากเดิมที่เขาจะค่อนข้างอเลิศมากหมายถึงว่า
ไม่กลัวอะไรเลยกับกลัวคนเจอคนเยอะไม่ได้เจอสถานที่แปลกไม่ไม่เอาไม่ไม่ไม่ลงจากรถอะ
ทีนี้ในในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคือมันมันต้องใช้เวลาแหละนะคะ
ก็ไม่เคยเลี้ยงเพราะไม่เคยมีลูกนะแต่คืออย่างนี้พอเห็นอะใจเสียเหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ตอนนี้เท่าที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะก็คือว่าในแง่ของกฎหมายต้องดำเนินตามกฎหมายนะคะ
เรื่องการขอโทษผู้ปกครองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะชัดเจนแต่คำถามก็คือว่าสมมุติว่าถ้าดิฉันเป็นโรงเรียน
แล้วที่ฉันถามว่าต้องการให้ทำยังไงที่จะไม่ย้ายลูกตัวเองออกไปหรือคุณพ่อคุณแม่จะสบายใจ
อาจจะพูดแทนท่านอื่นด้วยนะคะโรงเรียนควรจะมีอะไรทำอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้เขาจะคุยกันที่โรงเรียนนะคะ
แต่ว่าวิธีปฏิบัติที่ออกมาก่อนหน้านี้เป็นข่าวเนี่ยเรียนคิดว่าน่าจะไม่ใช่วิธีปฏิบัติที่ควรจะใช้เป็นทางการนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดูการ์ตูนกินไอศครีมอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ควรจะเป็นชิ้นเป็นอันโดยตัวระบบมันเองเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้ว
เริ่มจากคุณพ่อก่อนคุณพ่อพูดแทนคนอื่นได้ด้วยนะนอกเหนือจากตัวคุณพ่อเชิญค่ะ
ในเรื่องของ เอ่อ เกี่ยวกับนักจิตวิทยา เพราะอะไรพวกนี้ครับ อ่าอ่า คือให้เด็กเจอคนที่แบบ
เข้าใจเขาหน่อยจนกว่าจนกว่าอาการเด็กจะหายครับ
พ่อแม่เลี้ยงมาเนอะพอลูกพฤติกรรมเปลี่ยนมัน ใช่
ใจมันสั่นกันนะคะคุณพ่อค่ะ ที่ผมเคยเสนอไปนะครับ
ไม่ใช่ว่าไปขอดูนะครับผมต้องสามารถดูผ่านมือถือได้
ลูกตอนนี้ทำอะไรอยู่อ่าเขาสอนลูกเรายังไง
มีพฤติกรรมการสอนยังไงขอติดที่ห้องห้องเรียนนะครับ
แล้วก็ ห้องนอน นะครับแล้วก็ทางทางเข้าห้องน้ำ
เพราะมันมีเคสนะครับที่เอาเด็กไปขังในห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ในในจุดที่ลูกเราทำกิจกรรมอย่างเช่นว่าถ้าปีเทอมหน้า
ถ้าปีหน้าเอาของปีหน้าด้วยแล้วกันนะครับ มันจะมีการไหว้มีสระว่ายน้ำ ได้ค่ะ
เราต้องเห็นด้วย อะไรก็ตามประมาณเนี้ยครับอืม
ก็คืออันที่สองนะครับคือผมจะได้นักจิตวิทยาเด็ก
มาดูแลเด็กที่โรงเรียน ในห้องเรียนของลูกผมเลยนะครับ
ก็คือจนมาเยียวยาจนกว่าที่ลูกผมจะหายแล้วก็ลูกของหลายหลายคนหาย
หวาดระแวงวิตกกังวลความกลัวพฤติกรรมความรุนแรงอะไรพวกนี้ครับ
ต้องให้มาบำบัดเลยไม่ใช่ว่าเราต้องพาลูกเราไปหาเขา
เขาต้องมาอยู่กับลูกเราทุกวันเพราะว่าตอนนี้ครับ
เด็กคือหลายหลายคนคือกลัว กลัวทุกอย่างกลัวสิ่งทุกอย่างนะครับ
การเรียนคือตอนนี้อย่างของผมในประสบการณ์ตรงนะครับ
เด็กครูภาษาอังกฤษดุผมก็จะไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
เข้าใจ ครับครูครูสอนเลขใจดีผมก็จะเรียนชอบเรียนเลข
ผมก็เลยจะได้ไม่ได้ภาษาอังกฤษแต่เก่งคณิตศาสตร์
แต่เคสนี้ไม่ใช่ครับกลายเป็นว่าทุกวิชาเขากลัวหมด
เพราะเขาโดนกระทำทุกวิชา กลายเป็นว่าเขาจะไม่ชอบการเรียนหนังสือไปเลย
อืมอืมอืม นะครับมันจะทำให้เด็กกลุ่มนี้ครับ
การเรียนและอนาคตเขาจะอยู่ตรงไหนครับ อืมที่โอ้แต่อันนี้เดี๋ยว
ถ้าไปเสนอพรุ่งนี้ฉันคิดว่าจะได้น่าจะได้ฟังนะคะ
ว่าเขาตอบรับได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันเกิด
คือสิ่งที่คุณพ่อขอได้อาจจะบอกเรียกว่ามากแต่อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้
เด็กโดนกระทำแบบไหนมา ใช่ครับอันนี้คือเราเห็นแค่หกวันนะครับ
แต่ก่อนนั้นอีกครับและที่สำคัญลูกผมนี่นั่งข้างเขาทุกวัน
เนี่ยเต็มเต็มเลยครับแต่เรามองไม่เห็น ค่ะเข้าใจค่ะพูดย้อนมัน
ได้ท่านละกระชับแต่อยากให้คุณแม่ทั้งสองท่านได้พูด
คุณแม่ต้องการอะไรคะคือเราอยากจะมีชาร์จที่หน้าห้องเลยอะ
ว่ามีครูท่านไหนสอนลูกเราบ้างทุกวันนี้เราไม่รู้เลย

อาจารย์ทั้งสี่ท่านเนี่ยเรารู้แค่ชื่อเล่น ชื่อจุ๋มชื่อนู่นชื่อนี่ชื่อนั่น
ไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วเราก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่า
เขามีใบประกอบวิชาชีพไหม ผอชื่ออะไรอืมอืมอืม
ใครชื่ออะไรไม่รู้ คือต้องการให้รู้ตัวตน
คือถ้าเกิดอะไรขึ้นตามตัวเจอ ไม่ได้รอให้มาเจอเอง ใช่ใช่อันนี้
ให้พ่อแม่ตามตัวได้ด้วย อ่า คุณแม่ค่ะปิดท้ายให้หน่อยค่ะ ใช่
ของคุณแม่เนี่ยขอเรื่องของครูต่างชาติด้วยนะคะ
การที่โรงเรียนคัดครูต่างชาติมาสอนเนี่ยขอให้มีมาตรฐานหน่อย
ไม่ใช่เอารับเอานักท่องเที่ยววีซ่าท่องเที่ยวมาสอนอย่างนี้
มันมันไม่ถูกต้องแล้วก็อย่างที่คุณพ่อพูดไป
กล้องวงจรปิดขอให้มีทุกห้องและสามารถดูได้เรียลไทม์ อืม
ไม่ใช่ว่ามีเคสทีก็มาขอดูกันทีมีเคสทีมาขอดูกันทีอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ
คุณผู้ชมคะเรื่องของการขอดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังเนี่ย
มันเป็นประเด็นนะคะเพราะว่าคือทางผู้ปกครองก็กลัวว่าจะถูกลบหรือเปล่า
โดยเฉพาะยิ่งย้อนหลังไปได้ไม่เยอะเนี่ยนะคะเอ๊ะแล้วถ้า
สมมุตินะคะเรียนคิดแทนผู้แทนก็คือว่าถ้ามันเกิดมีการตัดต่อนะคะ
หรือว่าลบทิ้งนะคะเพื่อไม่ให้มีกรณีเกิดขึ้นมาอีกเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกร้องว่าทำไมถึงไม่ขอดูย้อนหลัง
ทำไมถึงไม่ขอดูแบบเป็นเทปแล้วเอามาให้ขอดูเรียลไทม์เลยนะคะ
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่บอกได้นะคะวิธีปฏิบัติในแง่ของโรงเรียนจะทำอย่างไร
แต่ส่วนของคดีก็อย่างที่ภูมิกับให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ

วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีคืบหน้าไม่แน่หรอก
จะได้คุยกันอีกนะคะยังไง

ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ